ไปแถวประชาอุทิศเขตราชบุรณะกรุงเทพนะฮะมีกระบาดคันหนึ่งเขาจอดติดอยู่นาน
เขาก็เลยบีดแตรไปแล้วจังหวะนั้นมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างแล้วมีคนซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
คนท้องเนี่ยก็หันไปมองนะฮะกระบะไม่พอใจที่คนท้องหันมามอง
แล้วขับตามไปหาเรื่องคุณผู้ชมขับตามไปถึงปั๊ม
จะเอาเรื่องทั้งคนขี่และคนซ้อนที่เป็นคนท้องอะ แค่นั้น เพราะมองหน้า
โอ้โห หัวร้อนอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ดูเลยว่าเขาก็เป็นผู้หญิงตั้งคันเป็นคนท้องอยู่
อันนี้ภาพวงจรปิดก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงทองที่ใส่ชุดคลุมสีเหลือง
ขี่รถซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มามาทราบภายหลังว่าคนขี่เป็นน้องชายเขา
แล้วก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มอันนี้ไม่นานเนี่ยคนที่ขับกระบะคันนี้ก็ขับตามเข้าไป
ตั้งใจจอดแล้วลงไปหาเรื่องเลยครับแล้วในมือผู้ชายคนที่ขับกระบะคันนี้ถือมีดพับปรีเข้าไปนะ
ผลักอกผู้ชายที่เป็นคนขี่เป็นน้องชายของผู้หญิงท้องที่นั่งซ้อนท้ายมา
แล้วลักษณะเหมือนจะทำร้ายผู้หญิงท้องต่อด้วยแล้วก็มีการประทะคารมกัน
สักพักหนึ่งมีผู้หญิงที่นั่งมากับกระบะลงไปห้ามปรามนะแล้วชายคนขับกระบะก็ยอมเก็บมีดใส่กระเป๋าแล้วเดินกลับไป
ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปตท.
ถนนประชาอุทิศเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครครับ นะสาเหตุเนี่ยเราได้ทราบข้อมูลจากน้องชายของผู้หญิงตั้งครรภ์ในภาพ
เขาบอกว่าก็ขี่รถมาพี่สาวก็ซ้อนท้ายมาก็จะไปส่งกันที่โรงเรียน
ระหว่างทางรถติดครับ นะรถกระบะเขาจอดติดอยู่นานเขาก็บีบแตร่ใส่รถข้างหน้า
ฝ่ายพี่เขาที่นั่งมาด้วยกันก็หันไปจ้องมองรถคันที่บีบแตรสักพักหนึ่ง
นะฮะแล้วทีเนี้ยผู้ชายคนนั้นน่ะก็ตามมาหาเรื่องนะฮะหลังจากเกิด
เหตุการณ์นี้ก็เอาคลิปนี้มาแล้วก็ไปแจ้งความแล้วนะครับเพราะว่าเป็น
คลิปในปั๊มเขาให้มานะฮะแล้วก็มีเด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
โดยผู้หญิงที่ตั้งคันเขาบอกว่าแค่อยากถามคนขับกระบะว่าแค่มอง
หน้าเนี่ย คุณถึงกับขับรถตามแล้วเอามีดมาจะแทงท่านเลยเหรอ แล้ว
แล้วคนที่คุณหามเรื่องเนี่ยคือฉันท้องอยู่นะเขาถามกลับนะ
ฉันท้องอยู่แล้วคุณกล้าทำฉันได้ลงคอเหรออยากถามอย่างเงี้
ฉันไม่ได้มีชีวิตเดียวฉันมีสองชีวิตตอนนี้ นะฮะ
อะไรมันจะแบบว่าโอ้โหขาดสติได้ขนาดนั้นนะฮะ
ก็แจ้งความแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ